คุณผู้ชมครับการตลาดแบบปัจจุบันนั้นมีหลากหลายรูปแบบเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ล่าสุดนั้นก็มีการตลาดแบบปากต่อปากครับ
ยังคงเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะได้ผลนะครับ
ราชประสงค์ทำให้สินค้าเหล่านั้นขายดีมากขึ้นรวมทั้งห้างเองก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นในหมู่ของ
นักช้อปปิ้งชาวต่างชาติครับ มารู้จักเรื่องนี้กันกับรายงานของคุณเขมิกาพรหมพันใจครับ เว็บไซต์แนะนำเรื่องการท่องเที่ยวเวอร์ชันภาษาอังกฤษในกรุงเทพมหานคร อร่อยมากๆ
ได้แนะนำ สิบ สินค้าต้องห้ามพลาดสำหรับชาวต่างชาติ
ถั่วลิสงกรอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสต้มยำกุ้งและทุเรียนอบกรอบค่ะ
ไม่เฉพาะแค่สิบสินค้าที่ถูกรีวิว แต่สินค้าหลายๆชนิด
ทั้งอาหารแห้ง อาหารสด เครื่องใช้ไฟฟ้า ยาและเวชภัณฑ์
กลุ่มลูกค้าเอเชียจะหยิบใส่ตะกร้า เพื่อซื้อเป็นของฝากอย่างมากมาย
ซึ่งที่พิเศษเลยก็คือว่ามีที่ที่เราที่เดียวนะคะ เป็นรสกล้วย
ซึ่งอันนี้ทำจากกล้วยแท้ๆก็จะเป็นที่นิยมของคนญี่ปุ่น
แล้วก็พวกสาหร่ายของเถ้าแก่น้อยนะคะ
แล้วก็ข้าวเกรียบ มาม่ารสต้มยำกุ้ง

แล้วก็เป็นอะไรที่เวลานักท่องเที่ยวมา
จะต้องมาหาซื้อที่นี่เลยนะคะ
ดังนั้นชั้นบนสุดของชั้นวางสินค้า

เพื่อให้พนักงานได้เติมเต็มตลอดเวลาค่ะ

ในการวางสินค้าบนเชลฟ์หนึ่งอาทิตย์ค่ะ

จากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาจากบริษัททัวร์

ว่าจะสามารถนำสินค้ามาเติมได้เท่าไหร่
เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการค่ะ
มีชื่อในการรีวิวจากเว็บไซต์
เกิดจากตัวสินค้าที่ได้รับความนิยม
บวกกับการวางขายในราคาถูก
และห้างก็อยู่ในทำเลที่ดีด้วย
สาขาราชดำริเนี่ยอยู่ใจกลางเมือง
ก็ถือว่าเป็นเป็น center ของของ tourist อยู่แล้วนะคะ
ไม่ว่าจะมาสี่แยกราชดำริ
มาไหว้พระพรหมหรือพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สินค้าครบ ราคาถูก
แล้วก็ อยู่ใจกลางเมืองมาสะดวก
แล้วก็บริการที่ดี

ก็น่าจะเป็นช่วยสนับสนุนอย่างหนึ่ง

แล้วก็ ลูกค้าก็ มามาช็อปที่เราอะค่ะ
แม้ตัวเลขยอดขายจากอานิสงส์การรีวิว
ไลน์จะไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ
แต่ในแง่ของการเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว

ถือว่าเป็นการตลาดที่แข็งแรง

ในหมู่ชาวต่างชาติไปโดยปริยายค่ะ
เคมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวีรายงาน